ได้เวลาแล้วที่จะไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอไซค์งวดนี้ไป
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

ก็บอกแล้วว่าคาราบาลแดง
เขาจับจริงแจกจริง แจกจริงมาแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคะวันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้ววะ อืมวันที่แปดไงคะ
โอ้ยเพิ่งจะวันที่แปดเองเหรอคะเนี่ย

ก็ดิฉันเนี่ยเป็นคนมีค่าไง ค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถค่าลูกค่าเยอะแบบนี้ อ้าว

ไม่พ้นวันที่สองบะหมี่ซองก็มาแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โหคุณค่ะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งไม่ต้องรออีกต่อไปกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และผู้โชคดีจะเป็นใครวันนี้เดี๋ยวได้ลุ้นกันแล้ว
เอาไปขี่ต่อยอดสร้างอาชีพกันนะ

เขาแจกเนี่ยตั้งร้อยคันแจกทุกวันแล้วที่สำคัญแจกร้านเขาก็แจกกันมาแล้ว

ล้านแรกผ่านไปล้านสองล้านสาม

พูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับคนที่ได้ทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทไป อยากจะให้คุณกลมช่วยแนะนำหน่อยว่าจะเอาไปทำอะไรที่ต่อยอดแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ สำคัญที่สุดครับ
ใช้หนี้ก่อน นะฮะมีหนี้ใช้ให้หมดให้สบายใจก่อน ค่ะ
ประการที่สองควรเอามาใช้ต่อยอดสร้างอาชีพครับ
เอามาคิดอะซื้อรถก๋วยเตี๋ยวไหมอะเอ้ยร้านนี้ดี
เอาเซ้งเล็กขายดีในตลาดเอาเปิดแผงไหม ครับ
ทำอะไรก็ได้ให้เป็นอาชีพที่งอกเงยขึ้นมาอันนั้นสำคัญที่สุด
นะครับและให้ตรงวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะ
ติดตามกิจกรรมนะคะของคาราบาลแดง
บอกเลยว่าจับจริงแจกจริงแน่นอนค่ะ ครับ
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ดีใจด้วยนะครับพี่น้องครับ อ่าอยากให้ทุกคนโชคดีแบบนี้
ก็ส่งฝามาร่วมสนุกกับแคมเปญนี้ได้เลยนะคะ